ช่วงนี้บางวันอากาศก็ร้อนเหลือเกินค่ะ
พาไปดูใบเตยอาสยามกับแคปชั่นค่ะ
ช่วงนี้แม่ก็จะอวบหน่อยนะคะ
ก็เรียกได้ว่าทำตากล้องของเรานะคะคุณ

ไม่ได้ว่าฝนตกนะคะแต่ว่าเธอเซ็กซี่มาก
นี่อวบหรือว่าไปพบแพทย์มาเอาดีพี่แจ๊กกะลีนเล่า
คือสมัยนี้เราไม่ต้องไปซื้อนิตยสารอะไรแบบถ่ายเซ็กซี่หรอกค่ะ
ดูเธออย่างนี้ก็เพลินนะคะเซฟได้ด้วย
ก็ถือได้ว่าเป็นอีกเซตหนึ่งที่ทำเอา
เออเทาอำอะ ทำเอาทำ
นะคะเราก็ตาค้างกันไปเลยล่ะค่ะ
อื้อใบเตยมาดูกันต่อนะแอด
ต่อกันยาวเลยเนาะเดี๋ยวสรุปตกลงนางทำไม่ทำเนี่ย
หน้าอกเหรอคะ อ๋อเจ้าว่านะคะน่าจะเล่นโยคะละค่ะ หน้าอกหน้าใจเนี่ย
คงมีหลักสูตรที่ทำให้หน้าอกมันตู้มบูมได้ขนาดนี้นะคะ

ไปใช้แบบว่าเขาเรียกเทคนิคดันขึ้นมาก็พูดตามนั้นแหละค่ะ
ค่ะก็ตามนั้นก็ตามนั้นไม่ทำก็ไม่ทำนะคะ